สายเขียวผมก็เลยต้องไหลต่อสายเขียว
สายเขียวมีหลายอย่างนะครับแต่สายเขียวต่อไปนี้นะครับ

สีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐมาแล้วครับ
สายเขียวแบบนี้ครับเป็นสายเขียวสไตล์น้องหมาครับ
แบบไหนนั้นเชิญชมได้เลยครับ
ช่วงนี้ใครๆก็ฮิตสีเขียว เดี๋ยวจะหาว่าเราตกกระแส
วันนี้น้องหมาอย่างฉันขอเอาด้วย

จิตแจ่มใสจับมาใส่ตะกร้าจะรอช้าอยู่ใหญ่
รีบกินดีกว่าเดี๋ยวคุณแม่มาผักกาดอร่อยจริง
โอ้โหเอาอย่างนี้เลยแหละครับคุณพี่
มือถือเต็มไปหมด นี่คือเซียนโปเกมอน
ที่เล่นแบบสุดจิตสุดใจขาดไม่ได้เลยนะลุง
แค่เครื่องเดียวก็พอนะผมว่ากว่าลุงจะตาลายวิงเวียนเอา
โทวิชาจะนานาสัมปันโนสุขโตโลกาวิโตอ
สวดมนต์ยามเช้าวันละนิดจิตแจ่มใสแม่
เห็นแล้วเริ่มใส อนาคตนะลูกบวชเนนดีกว่าลูกเอ้ย
บวชเป็นเจ้าวาดไปเลยนะเลื่อมใสเลื่อมใส
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะ
ครับ